แต่วันนี้เดี๋ยวพาไปนี่เลยกำแพงเพชรไปหาของกินอร่อย
ข้าวเกลียบว่าวแต่ชาวบ้านเขามารวมตัวกันทำข้าวเกลียบว่าวในช่วงสงกรานแบบนี้
เขาบอกว่าจะต้องทำไปถวายพระนะคุณ
มากันที่นี่เลยบ้านไร่ตำบลวังทรายอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ไปดูกิจกรรมทำข้าวเกลียบว่าวที่ชาวบ้านเขารวมตัวกันมาทำ
เพื่อจะทำข้าวเกลียบว่าวสำหรับนำไปถวายพระในช่วงทำบุญช่วงเทศกาลสงกราน
วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปีนั่นเอง

ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจะรวมตัวกันมาแต่เช้าตรู่เลย
นำข้าวเหนียวค่ะที่หุงสุกเนี่ยต้องหุงสุกใหม่แบบนี้ด้วยนะ
เอามาตำ ข้าวเหนียวตำตำตำในครกไม้เนี่ยให้ละเอียดเลยให้เนียนเลยคุณค่ะ ตำ

คุณจะไปช่วยเขาตำไหม โอ้ชอบอยู่แล้วเวลาตำตำ
ใช่อันนี้เป็นที่มาของคำว่าตำนาน
ใช้แรงคนนี่แหละตำตำกว่ายี่สิบนาทีตำนานไหม
เช่นนั้นเติมน้ำตาลเข้าไปเติบไข่ไก่ลงไปนะคะ

จากนั้นก็เอาแป้งมานวดมาคลึง
อันนี้คือตำแป้งแล้วใส่น้ำตาลแล้ว

มาคลึงให้เป็นแผ่นให้เป็นแผ่นขนาดกลาง

แห้งปั๊บเนี่ยถึงช่วงเทศกาลทำบุญ
มันก็จะค่อยค่อยพอง
พองพองแผ่นใหญ่แล้วอร่อยมาก จริง
นี่แหละค่ะคุณค่ะเขาก็จะพร้อมเอาไปทำบุญแล้ว

ในช่วงสัปดาห์หน้าเดี๋ยวค่อยเผากัน

แล้วคุณรู้ป่ะมันไม่ได้เผาแบบง่ายจริงนะ
คือดิฉันเคยลองอะดิฉันคิดว่ามันแค่กลับไปกลับมาอย่างนี้ใช่ป่ะ
แต่มันยากมันยากตรงที่ว่าเราจะต้องแบบให้มันทั่วแผ่น

หมายถึงข้าวเกียบไม่พองแต่มือพอง
วิธีการทำอาหารแบบโบร่ำโบราณมันไม่ง่าย
มีเทคนิคเคล็ดลับเยอะเลยนะคะ